มาดูความคืบหน้าครับคดีที่อดีตทหารเรือนะครับ
อ้างตัวเป็นตำรวจปรับปรามยาเสพติดแล้วก็ไปจับผู้หญิงสองคน
ขึ้นรถไปเอาถุงดำคุมหัวแล้วก็ไปขู่เอาเงินเขา
เหยื่อเล่าให้ฟังบอกว่ากลัวมากถูกขังเอาไว้ในกรงหมานะครับ

นี่แหละครับหลังจากตำรวจชุดสืบสวนจังหวัดชนบุรีนะครับ
จับผู้ต้องหาสี่คนได้คือนายสันติจันทองนายสุขใจห่อทองคำ

แล้วก็มีนายปากรเกียรติแสงแพรวแล้วก็นายนัทพลตรีสุวรรณ
ส่วนนายสมพงษ์จันทดวงเนี่ยตอนนี้ยังจับไม่ได้นะฮะ
ทั้งหมดเนี่ยอ้างตัวเป็นตำรวจปรับปรามยาเสพติด
ทั้งหมดนี้เข้าไปจับผู้หญิงสองคนครับ
ในรถมีผู้ชายอยู่ก่อนแล้วสองคนถูกคุมตัวอยู่
นะฮะแล้วก็เรียกเงินห้าหมื่นบาท
แต่ผู้เสียหายสองคนบอกฉันไม่ไหวแล้ว
ขอร้องให้กลุ่มชายชะกันปล่อยตัวแลกกับเงินคนละ แปดพัน บาท

ต่อมาตำรวจชุดสืบสวนคุมตัวในสันติหนึ่งในผู้ต้องหา

ขณะที่แม่และน้องสาวของนายสันติบอกว่า
ไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นเข้านอนแต่ตั้งแต่หัวค่ำ
นะครับมารู้เรื่องอีกทีลูกโดนจับซะแล้ว
พันธุ์ตำรวจเอกธนาวุฒิจงจิระรักษาราชการแทนผู้กำกับการ
สถานีตำรวจภูทรเมืองพัทยาเปิดเผยบอกว่า
กลุ่มผู้ต้องหาทั้งหมดนะครับให้การเป็นประโยชน์ต่อรูปคดี
เบื้องต้นตั้งสี่ข้อหา คือ
แสดงตนเป็นเจ้าพนักงานกระทำการเป็นเจ้าพนักงาน
โดยตนเองไม่ได้เป็นเจ้าพนักงานที่มีอำนาจกระทำการนั้น
ร่วมกันข่มขืนใจผู้อื่นตั้งแต่ห้าคนขึ้นไป
โดยใช้กำลังประทุษร้าย นวงเหนียวกักขังผู้อื่น
กระทำการด้วยประการใดให้ผู้อื่นปราศจากอิสรภาพ
และข้อหาร่วมกันกันโชคทรัพย์ครับ
ล่าสุดครับมีเหยื่อที่ถูกแก๊งนี้รีดทรัพย
เรื่องต้นมีสองรายนะครับตำรวจอยู่ระหว่างการเชิญตัวนะครับ
มาชี้ตัวผู้ต้องหาเหยื่อทั้งสองรายเนี่ยบอกว่ากลัวมากเลย
ตอนที่ถูกขังอยู่ในกรงเพราะกลุ่มชายชะกัน
เอาสุนัขพันธ์พิษบูสี่ตัวมาเฝ้าเธอโอ้โหนะฮะ
แล้วก็ยืนยันว่าครอบครัวของกลุ่มชายชะกันที่อยู่ตรงนั้น
รู้เห็นด้วยหมดแต่ไม่ช่วยเหลือพวกเธอครับ ก็ก็ทรมานที่ปล่อยพวกหนูไงคะปล่อยไม่ได้
ใจหิวน้ำขนาดนู้นว่าหิวน้ำเขายังไม่มีให้กินเลยจะได้กินตอนที่ว่าตอนที่เคลียร์เงินหมดอะค่ะตอนที่คุยกันเรื่องเงิน กลัวค่ะตอนนี้ก็ยังกลัวอยู่เลยออกจากบ้านก็ยังกลัวอยู่ในบ้านยังกลัวเลยค่ะ กลัวมันไม่ได้มีแค่นี้ค่ะคนร้ายมันไม่ได้มีแค่นี้ค่ะใช่
นั้นนะคะ ใช่ค่ะ ไม่ให้ติดต่อญาติเลยค่ะไม่สามารถติดต่อใครได้เขายึดโทรศัพท์พวกหนูหมดเลย น่ากลัวจริงๆนะ